สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ช่วงนี้หลายคนบ่นเหลือเกินว่าประเทศไทยมีอากาศร้อน
แต่อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยมีข้อดีนะคะ เพราะว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ไม่ชอบอากาศร้อนแต่ถ้าเป็นพื้นที่เย็นชื้นเนี่ย
ไวรัสสามารถแพร่กระจายได้ดีค่ะ
ส่วนพื้นที่ที่พบอากาศร้อนมากที่สุดในประเทศไทย
คือภาคเหนือเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศความร้อน
รูปตัวแอลพัดปกคลุมค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อน
แต่ยังมีบางพื้นที่ที่ยังพบเจอฝนได้
นั่นก็คือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
เนื่องจากลมทะเลได้พัดนำความชื้นเข้ามาปะทะกับความร้อน
ทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งนะคะ

เราพาคุณผู้ชมไปดูที่ดูไบค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องเผชิญกับพายุลูกเห็บตกกระหน่ำกลางเมือง
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากในประเทศแถบทะเลทรายแบบนี้นะคะ
ช่วงนี้หลายประเทศพบเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนประเทศไทยของเราก็เช่นกัน

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใช้โอกาสนี้เก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ
นอกจากจะป้องกันอันตรายจากแสงแดดได้แล้ว
ยังป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้ด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ